ไปดูเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีผู้ปกครองท่านหนึ่งค่ะนำลูกสาววัยหนึ่งขวบหกเดือน

ฝากเลี้ยงกับเนอร์เซอรี่เอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
ปรากฏว่าตอนที่ไปรับลูกมาค่ะ
โทษนะคะอวัยวะเพศน้องมันบวมแดง
แล้วมีคราบอะไรบางอย่างติดอยู่ที่แพมเพิร์ตของน้อง
ทีนี้เขาบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว
สุดท้ายตัดสินใจพาน้องขึ้นโรงพักช้างเผือกเลยนะคะ

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ต้องนำตัวน้องไปตรวจก่อน
แล้วก็คาดว่าผลน่าจะทราบสักประมาณหนึ่งเดือนใช้เวลาหน่อยนะคะ
ผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบหกเดือนค่ะ
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักช้างเผือก
หลังจากที่รับลูกสาวกลับจากสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งหนึ่ง
ก็คือเนอร์เซอรี่ ในพื้นที่ตำบลช้างเผือก

แล้วปรากฏว่าไปพบว่าที่อวัยวเพศของน้องนะคะ
มีเลือดซึมออกมาแล้วก็มันบวมแดง
มีคราบบางอย่างติดอยู่กับแพนเพอร์สที่น้องสวมใส่
ซึ่งครอบครัวนะเชื่อเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือ
ลูกสาวถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ทีนี้ร้อยตำรวจเอกหญิงกิ่งแก้ว
เปาะทองคำรองสารวัตรสอบสวนโรงพักช้างเผือก
เจ้าของคดีบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่
ไปเก็บพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุแล้ว
แล้วก็ส่งตัวน้องไปตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นพบว่าอวัยวะเพศของน้องมีอาการบวมแดง
แล้วก็น้องเนี่ยมีอาการเจ็บแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามค่ะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เกิดมาจากน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เพราะว่าแม่ของน้องเองก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
ลูกสาวชอบเก่าที่อวัยวเพศ
ซึ่งตอนนี้ต้องรอผลตรวจจากแพทย์อีกสักประมาณหนึ่งเดือน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปตรวจสอบเนอร์เซอรี่จุดนี้แหละค่ะ
พบว่าเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กของเอกชน
แล้วก็มีการล็อกประตูอย่างแน่นหนา
ห้ามบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในเด็ดขาด
ไปเจอกับผู้ดูแลเด็กซึ่งเขาก็ยืนยันบอกว่า
เป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะมีเหตุการณ์ล่วงละเมิดทางเพศเด็กเกิดขึ้น
เพราะอะไรเพราะว่าตนเองเป็นคนล้างทำความสะอาดให้กับเด็กทุกคน
แล้วตอนที่ล้างทำความสะอาดให้กับน้องเนี่ย
ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติคุณผู้ชมเขายืนยันมาว่าแบบนี้
ไหนๆแล้วก็ฟังเขาหน่อยนะคะ น้องด้วยกลัวป่า เป็นไปไม่ได้ที่จะถูกข่มขืนนะครับเนาะ ป้าเป็นคนล้างตูดล้างก้นมันทุกวันแน่ เอาอย่างมาข่มขืน อืม คือเหตุการณ์นี้คือตำรวจมาได้เป็นเป็น อาทิตย์แล้วเนาะ อ๋อเซน เออที่ลงนั่นเป็นข่าวเก่าเนาะ อืมแต่ยืนยันว่าไม่ได้ถูกข่มขืนเนาะ มาได้ แปดตีป่ายแล้ว เข้าที่ที่สอง เก่า ๆนี่ขอรับนี่เลยทำเลย คนคนภายนอก
ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ อืมเขารับประกันแบบนี้เอาล่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
สิ่งที่น่าเชื่อถือมากที่สุดก็คือผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
เดี๋ยวต้องรอนะคะสักประมาณหนึ่งเดือนผลจะออกค่ะ
พนักงานสอบสวนโรงพักช้างเผือกตอนนี้
ต้องรอผลการตรวจจากแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ก่อนที่จะมีการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่ยืนยันนะคะว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ